ลังของโลกโซเชียลกันหน่อยนะคะก็มีคนไปถ่ายคลิปคุณยายท่านหนึ่งเนี่ยค่ะ
ร้องไห้คือไม่รู้จะทำยังไงเพราะว่าเพื่อนบ้านเนี่ยทำรางน้ำฝน
แล้วยื่นเข้ามาในบ้านของท่าน ยายก็ร้องไห้นะคะเนี่ยคนก็แชร์ไปกันเยอะเลยค่ะ
ดูคลิปกันนี้กันหน่อยเนี่ยค่ะเวลาฝนตกเดือดร้อนแบบนี้ค่ะ
น้ำฝนซึมผนังบ้านเข้ามาในบ้านหน้าต่างก็จะพังถูกฝนนะคะทั้งสาดทั้งไหลเข้าท่วมนะคะ
ผู้สื่อข่าวไปสำรวจนะคะความเสียหายตรงบ้านของนางจรลากุลเพียอายุ เจ็ดสิบห้า ปีค่ะ
คุณยายก็บอกว่าอยู่บ้านคนเดียวสามีเสียชีวิตไปแล้วนะคะ
บ้านหลังนี้สร้างมากว่า ยี่สิบ ปี บ้านข้างๆเขาเพิ่งมาสร้าง
พอเป็นแบบนี้ก็ทำอะไรไม่ได้เพราะไม่มีเงิน
ล่าสุดเรื่องนี้ก็ถึงทางประหลัดอาวุโสอรัญญประเทศสะแก้วแล้วนะคะ
หลัดอาวุโสอำเภออรัญญประเทศ
ตอนนี้บอกว่ากำลังแจ้งให้เจ้าของบ้านข้างบ้านเนี่ยแก้ไขรางน้ำด่วนเลย
ไม่งั้นฝนตกเนี่ยเดี๋ยวบ้านน้ำฝนไปเข้าบ้านเขาอีก
ตอนนี้ก็มีทางส่วนกลางลงมาช่วยเจรจาให้ค่ะ